ตามกันต่อหน่อยนะคะสำหรับคดีที่หนุ่มกราฟิกดีไซน์อะ
ไปแทงคนผิดบอกว่าคิดว่าเป็นคู่กรณีเพราะหน้าเหมือนกัน
พอเดินไปถามว่าใช่ไหมเขาตอบกลับมาว่าไม่ใช่
ก็เลยบันดาลโทษะกระหน่ำแทงเขาจนตายค่ะ
ที่อยู่หน้าห้างสรรพสินค้าที่ภูเก็ตนะคะอันนี้คือคลิปกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุนะคะ
เรื่องนี้ทางครอบครัวผู้ตายบอกเลยว่าขอให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุด
นี่คือนาทีเกิดเหตุที่คนร้ายก็คือนายปัณวิทย์นะคะ
กราฟิกดีไซน์บุกเข้ามาใช้มีดกระหน่ำแทงนายเจริญแป้นเงินวัย สี่สิบเก้า ปีแบบไม่ยั้ง สิบห้า แผล
หน้าห้างริมถนนอ๋องซิมผ่ายที่อำเภอเมืองภูเก็ตจนเขาเสียชีวิต ไม่พอ
ขโมยสร้อยคอทองคำและพระเลี่ยมทองไปด้วยรวมถึงกระเป๋าสะพายของผู้ตายด้วยนะคะ
ทีนี้เราได้หลักฐานใหม่มาคุณผู้ชมค่ะเป็นกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงค่ะ
เป็นเหตุการณ์หลังจากที่ปรณวิทย์เนี่ยก่อเหตุเสร็จแล้วนะคะ
วิ่งหนีเข้าไปในห้าง นี่ค่ะวิ่งมาในห้างแล้วก็มีการแวะไปที่โซนเด็กเล่นอยู่พักหนึ่งด้วย
โซนเด็กเล่นนี่แหละคือจุดที่เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่ออำพรางตัวนะคะ
เนี่ยค่ะเปลี่ยนชุดแล้วใส่กางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
แล้วก็เปลี่ยนเป็นเสื้อยืดสีขาวจากตอนแรกมาชุดนี้นะคะ

ก็ไปเจอกระเป๋าหนังสะพายสีน้ำตาลของผู้ตาย
สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทที่คนร้ายทำตกเอาไว้
แต่พระเลี่ยมทองอะเอาไปด้วยนะครับ
จนกระทั่งอย่างที่เรารายงานกันไปเมื่อวานนี้ว่า

ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ วันนี้ค่ะจากการสอบถามข้อมูล
ตำรวจสพเมืองภูเก็ตบอกว่าปานวิทย์เนี่ยเครียดอย่างเห็นได้ชัด
พูดกับตำรวจเลยว่าผมอยากตายอยากฆ่าตัวตาย
ซึ่งถ้าไปดูกล้องวงจรปิดในห้องขังเนี่ยค่ะเห็นจังหวะที่ปณวิทย์อะ
ตอนนี้ต้องเอาอุปกรณ์ต่างในห้องขังที่สามารถใช้ทำร้ายร่างกายตัวเองออกมาได้
เอาออกจากห้องคุมขังทั้งหมดเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ
คือจากการสอบปากคำปานวิทย์เนี่ยตำรวจบอกว่า
ปณวิทย์อ้างว่าเคยมีปัญหาบนท้องถนนกับตานิดแถวถนนที่ตำบลวิชิต
ซึ่งตานิดเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาจอดสี่แยกระหว่างติดไฟแดง
รถของปณวิทย์เนี่ยไหลไปเกือบชนรถของตานิดเลยทะเลาะวิวาทแล้วชี้หน้าด่ากัน
ตานิดตะโกนมาบอกกับปานวิทย์ว่ากูชื่อตานิดกูแก่แล้วไม่เคยมีใครมาพูดกับกูแบบนี้นะ
นี่คือประโยคสุดท้ายที่ทะเลาะกันแล้วต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไป
จนกระทั่งวันเกิดเหตุปรณวิทย์กำลังตัดแต่งต้นไม้อยู่
แล้วก็ไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะก่อนจะไปซื้อของที่ตลาดเกษตร
มาเจอกับนายเจริญผู้ตายที่ขับรถมาซื้อของที่ห้างเหมือนกัน
ถ้าจำกันได้นายเจริญซื้อของอะเตรียมที่จะไปทำโรงทานที่วัดที่เขาจองเอาไว้
รณวิทย์เห็นผู้ตายเห็นหน้านายเจริญก็รู้สึกว่าเฮ้ย
หน้าเหมือนตานิดวันนั้นที่ทะเลาะกันเลยอะ เลยคิดว่าเนี่ยตานิดแน่
เดินไปถามบอกนี่ตานิดปะเนี่ยแล้วพอเขาตอบว่าไม่ใช่
ไม่รู้จักตานิดด้วยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการที่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่คนที่คุณคิดว่าเขาใช่อะ
คุณไปโกรธอะไรเขาแล้วก็กระหน่ำแทงไป
แล้วก็เลยถามว่าแล้วมีดพกไปทำไม อ๋อเป็นมีดที่เอาไว้ใช้ตัดแต่งต้นไม้ก่อนไปก่อเหตุ
เบื้องต้นตำรวจไปตามหาตานิดด้วยนะคะ ว่าตานิดมีตัวตนจริงอยู่ไหม ครับ
มีอยู่จริงค่ะแล้วตำรวจบอกเองว่าตานิด หน้าตารูปร่าง
คล้ายกับนายเจริญจริง แต่เอาจริงๆนะคะ
ไม่ว่าคุณจะแทงผิดตัวแทงถูกตัวหรือเขาหน้าคล้ายกันหรืออะไรก็ตาม
คือคุณไม่มีสิทธิ์เลย ต่อให้คนนั้นเป็นตานิดคุณก็ไม่มีสิทธิ์แทงเขาเหมือนกันนะคะ
วันนี้คุณเนติชาวได้คุยกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวของนายเจริญผู้ตายค่ะ
บอกว่าสามีคือเสาหลักของครอบครัว ตอนนี้ครอบครัวเหมือนมืดแปดด้าน
ไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อไปยังไง จากคำรับสารภาพของปณวิทย์ที่บอกว่าแทงผิดตัว
เธอบอกเธอไม่เชื่อเพราะถ้าดูจากกล้องวงจรปิดอะ
ปัณวิทย์ถามชื่อไม่ได้ถามครั้งเดียวแล้วแทงอะ
รณวิทย์ถามซ้ำอยู่หลายครั้งว่าใช่ตานิดไหมใช่ตานิดไหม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
รณวิทย์ก็ยังแทงอยู่ดี ซึ่งทางภรรยาค่ะ
เอาสร้อยทองของนายเจริญก็คือของสามีให้ดูด้วยบอกว่า
หลังเกิดเหตุทองอะหายไปครึ่งเส้นพระสมเด็จนางพญาสุโขทัย
เลี่ยมทองหนึ่งสลึงของสามีก็หายไปด้วยเธอบอกว่าอยากให้ตำรวจดำเนินคดีจนถึงที่สุด
เพราะว่าปัณวิทย์เนี่ยมีนามสกุลเดียวกับคนที่มีชื่อเสียงในจังหวัดภูเก็ตด้วย
อันนี้คือสิ่งที่ภรรยาของผู้ตายบอกนะคะปัณวิทย์เทพบุตรเนี่ย
บอกว่านามสกุลนี้เป็นนามสกุลคนมีชื่อเสียงในจังหวัด
แล้วตัวผู้ต้องหา อันนี้ภรรยาพูดนะ ตัวผู้ต้องหาที่นำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับอืม
กับผู้ต้องหาในวงจรปิดเนี่ยเธอบอกว่า รูปร่างมันแตกต่างกันมาก
ใช่คนเดียวกันจริงหรือเปล่า
ก็อยากให้เขาตามคดีแบบให้ถึงที่สุดแล้วก็ขอแบบตรงไปตรงมาได้ไหมคะ
เพราะตอนนี้ภาพก็ออกมาให้เห็นว่าเอ่อในคลิปที่คนร้ายอะ
กำลังลงมือกับคลิปที่ทำแผนออกมาซึ่งรูปนั้นแตกต่างกันมาก
ถ้าถามน้องน้องเห็นภาพนั้นไหมคะที่ทีวีออกน้องคิดตรงกับพี่ไหม
ก่อนเกิดเหตุก็ไม่ได้มีรางสังหรณ์อะไรเลยว่าจะสูญเสียพ่อแบบนี้
เพราะพ่อเป็นคนชอบทำบุญงานบุญนี่ไม่เคยขาดเลย
วันเกิดเหตุอย่างที่บอกพ่ออุตส่าห์ตั้งใจจะไปทำโรงทานอยู่แล้ว
แล้วครอบครัวก็เตรียมตัวจะไปพร้อมกัน

บอกว่าขอความเป็นธรรมให้พ่อหนูด้วย
อยากให้คุณพ่อได้รับความเป็นธรรมให้มากที่สุดนะคะคือคือคุณพ่อเป็นคนนี้ขนาด
ไม่ควรต้องมาเจออะไรแบบนี้ค่ะ ครั้งนั้นที่แบบคนพ่อช่วยเหลือคนเยอะมากอะ
แต่ตอนเกิดเหตุไม่มีใครช่วยพ่อเลย มีคนขี่รถมอไซค์ผ่านตั้งหลายคัน
แต่ไม่มีใครช่วยพ่อเลยอะ คือจริงๆคุณเนติชาวก็ได้ไปคุยกับทางเพื่อนบ้านของปณวิทย์ด้วยเขาบอกปณวิทย์เป็นคนนิ่งๆเฉย
ที่โดนปรณวิทย์อ้างถึงเนี่ยเป็นพ่อค้าขายยำอยู่ตลาดแถวห้างที่เกิดเหตุนี่แหละ
ก็เลยลงไปตรวจสอบดูว่าตานิดมีอยู่จริงไหมมีตัวตนอยู่ไหม
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นบอกว่าไม่รู้จักคนชื่อตานิดนะแต่มีคนนึงชื่อนิดขายน้ำอ้อย
แต่เป็นคนหนุ่มสาวไม่ใช่คนมีอายุเลยไม่รู้เลยว่าตกลงแล้วตานิดคือใครกันแน่
แต่ทางตำรวจบอกว่าเจอตานิดแล้วได้คุยกับตานิดแล้ว
ตานิดาก็เหมือนกับนายเจริญจริงๆ เบื้องต้นปณวิทย์โดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาชิงทรัพย์ด้วยนะคะ
โดนคัดค้านการประกันตัวด้วยเพราะถือเป็นคดีอุกชะกันและสะเทือนขวัญ
โทษหนักถึงประหารชีวิต เดี๋ยวพรุ่งนี้จะยื่นคำร้องฝากขังศาลจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ยังอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะครับไปที่สง